คุณผู้ชมครับเราได้เห็นแล้วนะครับว่า
ที่ผ่านมารัฐบาลแต่ละรัฐบาลนั้น

และตอนนี้กำลังมีแนวทางในการแก้ปัญหาอยู่มากมาย
การแก้ปัญหาณจุดนี้ณวันนี้

วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวยังอยู่กับคุณจอมขวัญด้วยเช่นกันนะครับ
มาพูดคุยกันว่าความจริงแล้ว

เรามาถูกทางแล้วหรือยังครับคุณจอมขวัญครับ

และหน้าที่ของดิฉันในแต่ละวันที่เรามาจัดรายการ
ฉันไม่สนใจคุณทัศนัยเลยนะคะดิฉันอยากทราบแค่ว่า
เราช่วยชาวนาถูกทางแล้วใช่ไหมแล้วที่เริ่มช่วยน่ะถึงมือหรือยัง

เรียนปัญหาเล็กมากเลยค่ะเป็นการตั้งเวทีในระยะใกล้สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะดอกเบี้ยวิ่งจะนำหน้าชาวนาอยู่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาในช่วงสองสัปดาห์นี้สองรอบของมาตรการในการช่วยเหลือนั้น
ณตอนนี้ขยับไปถึงไหนข่าวน่ะออกแต่เงินน่ะอยู่ที่ใคร
แล้วชาวนาเนี่ยจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างและชาวนาไม่ได้มีลักษณะเดียวนะคะ
วันนี้ตัวแทนชาวนายังมาอยู่และองค์กรอื่นซึ่งต้องเข้ามาช่วยเหลือชาวนา
แบบปัจจุบันทันด่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะอธิบายได้ไหม
ว่าถ้าเราเดินเข้าไปเราต้องทำอะไรบ้าง
ท่านแรกนะคะเป็นรองผู้จัดการทกศนี่ด่านหน้าเลยนะคะ
ท่านต่อมาเป็นผู้อำนวยการของอตกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านผู้อำนวยการกมลวิทย์แก้วแฝกนะคะและมาตามนัดค่ะ
บอกแล้วเดี๋ยวได้เจอหน้ากันอีกนะคะ
สำหรับนายกสมาคมเครือข่ายชาวนาไทยนายกระวีรุ่งเรือง

เป็นสามท่านที่ควรจะมาเจอกันป่ะคะนายกระวี
อันนี้คือคนที่อยากเจอไหมหรืออยากเจอใครอีก
นี่โอ้โหแบบเอาใจชาวนาเต็มที่นะ
อยากเจอทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้อง

นายกระวีค่ะเรียนไม่รู้เท่าชาวนา
ในช่วงวันแรกของช่วงรายการพิเศษที่เราเปิดไปตั้งแต่วันจันทร์
เอาตั้งแต่ตอนนั้นถึงวินาทีนี้
สิ่งที่ชาวนายอยากจะทราบอย่างน้อยอยากทราบจากธกสหรืออยากทราบจากอตกคืออะไร
อยากทราบจากธกส.

เพราะว่าการจ่ายเงินนี้ทกศจะต้องไปลงในพื้นที่

เพราะฉะนั้นระเบียบการปฏิบัติขั้นตอนที่ว่าการจำนำยุ้งฉางนั้นมันแค่ไหนเพียงไร
เนื่องจากภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง ชาวนาไม่มียุ้งฉาง มีก็น้อยมาก
เพราะฉะนั้นจะเก็บที่ไหน ซึ่งเราก็พยายามซักถาม
แล้วตอนนี้ก่อนที่จะมาหาคุณจอมฝังผมก็พยายาม ถามว่า
ตอนนี้พื้นที่ยังตอบอะไรไม่ได้ เพราะไม่เห็นแนวทางปฏิบัติ ของมติครม.อืมอืม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

เพราะฉะนั้น เราก็พยายามจะถามว่า เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยพอไหม
ถ้าเกิด สภาพการซื้อขายข้าวของโรงสียังไม่ขยับ
ซึ่งณปัจจุบันนี้ข้าวหอมมะลิแม้มีมติมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ค่ะ
ในตลาดก็ยังไม่ขยับนะครับ เหมือนแต่โรงสีก็ดูท่าทียังไงก็ซื้อก็ยังอยู่ประมาณ เจ็ดพัน
ข้าวที่ซื้อในตลาดนะฮะข้าวข้าวเปลือกนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาที่โรงสีไม่ขึ้นมากอย่างนี้
เชื่อว่าเกษตรกรคงจะต้อง แห่กันมาจำนำยุ้งฉางเพื่อให้ได้ราคาที่ ที่ดีขึ้น
คือไม่ว่านโยบายของประเทศไทยออกมาเป็นอย่างไรแล้วจะสะท้อนไปตลาดโลก
หรือว่าผู้ค้าระหว่างประเทศผู้ส่งออกไม่ใช่เรื่องที่ชาวนาสนใจ
เพราะที่เขาติดต่อด้วยคือโรงศรีถูกไหม ถูกต้องครับ
นายกและนายกก็กำลังจะบอกดิฉันว่าออกมาสองรอบนี้เนี่ยคือในพื้นที่จริง
ไม่ใช่เรานั่งคุยกันในห้องแอร์แบบนี้เนี่ยนะในพื้นที่จริงเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ทีนี้เพราะฉะนั้นคำถามแรกนายกตั้งคำถามมาที่ธกสเลยค่ะเดี๋ยวให้ท่านรองตอบ
ก็อยากจะถามว่าแนวทางปฏิบัติตามมติครม.ในรายละเอียดจริงๆนั้นน่ะ
ไปลงพื้นที่ในสาขาเมื่อไหร่ เพราะว่าชาวนาจะไปถามธกสที่สาขา
ว่าจะจำนำยังไงขั้นตอนยังไงตอนนี้เขายังตอบไม่ได้

แนวทางปฏิบัติที่มติครมบอกว่าทำได้เลยนั้นน่ะ ทำได้เมื่อไหร่
นี่แหละค่ะ รูปธรรมของจริงเลยค่ะท่านรองคะ ครับ
ก็ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องหลายหลายส่วนด้วยกันเนี่ย ค่ะ
เราก็ต้องมีระยะเวลาในการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ความช่วยเหลือไปทั่วถึงจริงๆ
เราก็มีแผนในการที่จะ เตรียมการซักซ้อมให้เกิดความเข้าใจทั้งตัวพนักงานผู้ปฏิบัติจริง
แล้วก็ตัวเกษตรกรต้องเข้าใจว่าแนวนโยบายที่ให้ไปนั้นเป็นอย่างไร
เพราะว่าไม่ใช่เป็นโครงการแบบปกติ เป็นโครงการที่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเงินไปช่วยให้ได้ราคาเฉย
แต่เป็นการเน้นเพื่อที่จะให้เกษตรกรเข้ามาดูแลตัวเองโดยการที่จะไปเก็บเกี่ยวแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพ
เพื่อจะให้ข้าวได้มีคุณภาพก่อนที่จะเอาไปขึ้นยุ้งของตัวเองเนี่ยซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลา
ผมคิดว่าตรงนี้ต้องทำความเข้าใจว่า
โครงการสินเชื่อชะลอขึ้นยุ้งของเกษตรกรเนี่ย
ไม่ใช่ยารักษาทุกโรคและทันทีนะ
มันต้องมีเวลาแล้วการแก้ปัญหา
เรื่องราคาข้าวนั้นเนี่ยมันต้องทำพร้อมกันครบเครื่อง

แต่เป็นเวลาที่ทุกคนต้องเข้ามาร่วมมือกัน
และช่วยเหลือชาวนาจริง
หนึ่งในโครงการที่ธนาคารทำเนี่ย

เรื่องแรกเลยที่ชาวนาเดือดร้อนก็คือภาระหนี้สิน
เรามีโครงการเรื่องแบ่งเบาภาระหนี้สินก่อนเลย
ก็คือให้พักต้นสองปี

สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ทันทีเลยภายใน สอง ปี อืม ค่ะ

เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการที่เราบอกว่า

เมื่อคลายความกังวลเรื่องหนี้แล้วนั้นเนี่ย
ไปลดต้นทุนให้ไร่ละพัน
ตอนนี้เราก็เข้าไปช่วยชาวนาทั้งหมด

จ่ายไปเงินไปแล้วประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท

เราก็คิดว่าปัญหาของชาวนา
ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องราคาอย่างเดียว

จึงมีนโยบายครั้งแรกในรอบหลายสิบปี
ที่รัฐบาลชุดนี้ได้ทำสำเร็จก็คือ

และเป็นการกระทำที่ขนาดใหญ่

ตามหลักของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเลยนะ

แล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำเวลานี้เนี่ย

ผมคิดว่าเราต้องย้อนกลับไปที่พื้นฐานนะ

ได้ทรงมีพระราชดำรัส

ทรงดนตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ไปพบชาวนาเนี่ยแล้วชาวนาแปลกใจว่า

ไม่ได้ราคา แต่คนบริโภค ค่ะ

ข้าวมันออกมาเยอะมันน่าจะเก็บแล้วค่อย
ทยอยขาย ก็จึงเป็นที่มา ค่ะ
แต่ท่านก็คิดว่ามันแก้ไม่ได้

ทั้งใช้จ่ายแล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะใช้จ่าย
ตรงนี้เป็นที่มาของการเกิดโครงการ

ก็คือการเข้าไปพยุง
เพื่อประคองในภาวะตลาด

ราคาก็ขยับตัว แต่ปัจจุบันเนี่ย

เดี๋ยวอตกแป๊บนะคะท่านผอนะคะ

แต่ทีนี้นายกต้องการวิธีปฏิบัติอะไรบ้าง

และจะมีใครร่วงหล่นไปจากนโย

อย่างที่ท่านรองได้พูดถึงว่า

พูดถึงกลับไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็
จะเป็นสถาบันเกษตรกรเช่นสหกรณ์

หรือวิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวกับข้าวที่มียุ้ง

แล้วก็ให้กลุ่มรับผิดชอบเรื่องคุณภาพข้าว

ก็คือว่าในกรณีถ้ากลุ่มเกษตรกรนั้น

ผมผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้รายละเอียดเนี่ย

เพราะว่าประเด็นหนึ่งก็คือ
การที่ไม่ใช่มียุ้งฉางของตัวเองนั้นเนี่ย

จะคล้ายกับคล้ายกับโครงการรับจำนำนะ

ชาวนาเขาก็มองว่าเมื่อเขาไม่มียุ้งฉาง
เขาก็ใช้เงินที่รัฐบาลจะจ่ายค่ายุ้งฉาง

เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เราก็บอกว่า
มันจะมีข้อจำกัดอย่างที่ท่านนายกพูด
ก็คือยุ้งฉางเนี่ยมันจะหายไป

พอในปีสามห้าเนี่ยปรากฏว่าธนาคารเองก็ให้สินเชื่อ
ให้กับเกษตรกรสร้างยุ้งฉางมาเรื่อย
จนปีสามห้าเนี่ยมีการจำนำแบบยุ้งฉางเนี่ยนะครับ

แต่พอหลังจากมีนโยบายที่เมื่อกี้ที่การขึ้นไปต่างนั้นเนี่ย
การเก็บข้าวเนี่ยจะไม่ค่อยมี

พฤติกรรมก็เปลี่ยนตามนโยบายแต่ละยุคด้วย
ตรงนี้เราก็พยายามเรียนว่า
เราจะเข้าไปช่วยเนี่ยแต่มันมีข้อจำกัดอย่างนี้

จะหาแนวทางยังไงที่จะไปเพิ่มเติม
คือแปลว่าถ้าสมมุติเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่นายกเสนอแบบนี้เนี่ย

ไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ใช่ไหมคะ

เดี๋ยวออตกจะหาว่าเอาออตกมาทำอะไรคะ
อตกค่ะอตกมีส่วนในในนโยบายสองรอบที่ออกมาสองสัปดาห์นี้ยังไงบ้างคะ
คือจากความห่วงใยของรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับ
แล้วก็รวมถึงท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับท่านชัดชัยเนี่ยท่านได้ห่วงใยเรื่องราคาข้าวของเกษตรกรอยู่
ไม่ใช่ต้นน้ำกลางน้ำแต่เราปลายน้ำ
อตกก็เลยเปิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งภายใต้ชื่อว่า
เทศกาลข้าวไทยร่วมใจช่วยชาวนา โดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ห้าที่ผ่านมา
ห้า พฤศจิกายน ห้า พฤศจิกาที่ผ่านมา

เบื้องต้นไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา
แต่ถ้าหากว่าปัญหาราคาข้าวยังคงเป็นอยู่แบบนี้เนี่ย
เราก็จะขยายเวลาไปเรื่อย ค่ะ
เพื่อสื่อไปยังประชาชน สื่อไปยังพ่อค้าคนกลาง สื่อไปยังโรงสีต่างๆว่า
ถ้าหากยังมีการกดราคาข้าวหรือราคาข้าวตกต่ำอยู่เนี่ย ค่ะ
รัฐเองต้องมีมาตรการออกมาแน่
แล้วถึงวันนั้นเนี่ย ถึงวันนั้นเองเนี่ย
ผู้ค้าเองก็ต้องตระหนักว่าเหมือนกับราคาน้ำมันที่เคยผ่านที่ผ่านมาเนี่ย
ราคาน้ำมันสูงปรากฏว่าเทคโนโลยีด้านอื่น
มาตรการที่จะช่วยเหลือตัวเองอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราจัดโครงการเทศกาลข้าวค่ะ
ไทยร่วมใจช่วยชาวนา ให้ชาวนามาขายข้าวเองโดยตรง ไม่ ผ่านพ่อค้าคนกลาง ชาวนา ใครมา ใครมาขายได้บ้างคะถ้าชาวนาแห่กันมาเลยอะคะอ่า
ผมเชื่อว่าชาวนาไม่ได้แห่กันมาเอง
ส่วนใหญ่ชาวนาก็จะมีกลุ่มที่เป็นตัวแทน
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่รวมตัวกันร้อยรายสองร้อยราย
บางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยรวมตัวห้าร้อยราย
แม้กระทั่ง พันสองร้อย รายก็ยังมี
หรือกลุ่มสหกรณ์ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ถ้ามีหลายกลุ่มจะมาทำยังไงคะคัดยังไงคะ
ขอให้เป็นเกษตรกรตัวจริงที่ไม่ใช่พ่อค้าคนกลาง
เรารับหมด ตอนนี้ เราเปิดอยู่ ห้าสิบ ร้านค้าที่ ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ย ซึ่ง อืม
แต่เราเตรียมพื้นที่รองรับไว้อีก ห้าสิบ ร้านค้า
ซึ่งพร้อมที่จะรองรับได้ตลอดเวลาเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใด

เรื่องต้นวันที่ห้าพฤศจิกายนถึงยี่สิบสี่ก่อนยี่สิบสี่พฤศจิกายนก่อน

ถ้ายังต้องใช้พื้นที่อยู่ยังต่อให้ ยังต่อ
เดี๋ยวที่ฉันมาแจกแจงว่าพื้นที่อะไรอย่างไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมขอพักสักครู่เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นี่นะคะ
ได้คุยกับชาวนาไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับชาวนาต่อด้วยว่า
ตัวแทนชาวนาเนี่ยตกลงฟังแล้วเนี่ยอยากจะทราบอะไร
นี่คนกินค่ะถามยังไงก็ไม่ถึงกึ๋นคนทำนานะคะ

ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทย
เกิดจากปู่ย่าตายาย
ด้วยใจสู้กับปัญหา
ตากแดดตากฝน
อาบเหงื่ออาบทั้งน้ำตา
หน้าสู่ดินหลังสู่ฟ้า
เกิดมาเป็นชาวนาไทย
ตื่นเช้าต้องรีบลุกจากที่นอน
เก็บเสื่อเก็บมุ้งเก็บหมอน
จากจรสู่ทุ่งนาไกล
แม้แดดจะร้อน
แม้ฝนเปียกปอนเพียงใด
ปลูกข้าวไรไปเพื่อไทยทุกคน
แม้เหนื่อยเพียงไหน
ข้าวขายราคาตกต่
ถึงแม้เจ็บชั้น
แต่ใจก็ยังอดท
น เหนื่อยใจในกาย
จากไรได้ผ

คุณผู้ชมคะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าคนที่ต้องได้พื้นที่ในเวทีนี้มากที่สุดเนี่ยคือชาวนาค่ะอย่าหาว่าอกเอาใจกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ลำบากจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นไหนๆนะคะทีมของรถปลดทุกข์ไปอยู่ในพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวฉันฝากให้คุณอาริยากับคุณสืบสกุลถามเลยค่ะว่าสิ่งที่อยากจะรู้จากธกสหรือไม่อยากรู้ก็ได้
แต่อยากจะบอกว่าต้องการแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะไหนๆธกสก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ฝากคุณสืบสกุลกับคุณอาริยาถามเลยค่ะว่าอยากได้หรือว่าอยากรู้ อะไรตั้งคำถามเองเลย ค่ะ เอาล่ะคุณจอม ขวัญ ก็เหมื
ที่ท่านนายกระวีได้ได้ถามทางท่านรองผู้จัดการธกสนะฮะท่าน รองอดุลนะครับ ค่ะ
ชาวนาที่นี่ฟังอยู่แล้วก็เห็นตรงกันเหมือนกัน
เมื่อกี้มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่าตอนนี้เรื่องของโครงการของรัฐเอ่ยรายละเอียดยังไม่ค่อยรู้เลย
แต่เมื่อกี้ท่านท่านรองก็อธิบายไประดับหนึ่งแล้ววันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
แต่ว่าชาวนาฮะสะท้อนสะท้อนให้ท่านรองฟังอีกสักหน่อยฮะจากปากของชาวนาครับ

ว่าโครงการที่ท่านนำเสนอมานั้นถ้าเกิดว่าวันที่ยี่สิบมานั้นผมคิดว่าข้าวในมือชาวนาก็คงแทบจะไม่เหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ
ว่าในส่วนของชาวนาอำเภอดอนเจดีย์อำเภอเมืองนะครับว่าถ้ารอยันวันที่ ยี่สิบ ข้าวหมดทุ่งแน่นอน นะครับ อ่า
เพราะว่าเขาได้รับน้ำก่อนเขาก็ทำทยอยลงมา
ส่วนชาวนาอำเภออูทองก็ได้รับน้ำทีหลังเขาก็จะเริ่มทำทีหลัง
อาจจะได้ ได้บางส่วนนะครับแต่
บางส่วนที่เก็บเกี่ยวไปแล้วอย่างของอู่ทองอย่างเช่นแถวดอนคานะครับ
ตำบลดอนคานั้นเก็บเกี่ยวจน ราคาข้าวตกต่ำยังไงเขาก็ทำใหม่ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ถ้าถามว่ารอวันที่ ยี่สิบ ประโยชน์นั้น ผมคิดว่าจะตกอยู่กับชาวนานั้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าฮะ
ภายในวันไหนรัฐบาลควรจะตระหนักแล้วว่าจะช่วยชาวนาได้ขนาดไหนครับ
แต่ทั้งนี้พอชาวนาเดือดร้อนอย่างที่สุด ท่านเพิ่งจะออกมา ประโยชน์จะได้กับชาวนากี่เปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ ครับ
จะไปตกอยู่กับพ่อค้าคนกลางกี่เปอร์เซ็นต์ ถามหน่อยพี่เกษมพี่อำนวยครับ
รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้
เท่าที่ได้ยินเท่าที่ได้ฟังเท่าที่อยู่ในสมองเราเป็นยังไง
รู้มากน้อยแค่ไหนคะ โอ้โห ยังไม่รู้เลย นะครับ ว่าไอโครงการนี้ที่เริ่มมาเนี่ย
ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านยังไม่รู้โครงการเลย
ว่าท่านวิธีการทำหลักการทำยังมาไม่ถึงเลย พี่อำนวยด้วยปะฮะ
เมื่อวานนี้เพิ่งมีรายละเอียดจากอำเภอมาให้ผม สำรวจ ค่ะ ครับ
เกี่ยวกับ ชาวนา ที่ต้องการจะ เข้าโครงการ

ที่จะประกันราคานี้ แล้วเกี่ยวกับยุ้ง ฉางอะไร พวกนี้ ครับจำนำยุ้งฉางเนี่ยฮะ

มีแต่หนังสือรายละเอียดมาว่า ครับ
คุณต้องการ ลงทะเบียนกี่ไร่กี่ไร่กี่ไร่อย่างเงี้ย
แล้วชาวนาที่เกี่ยวไปแล้วทำไงล่ะครับ ครับอะ
นี่คำถามถึงท่านท่านรองท่านรองอดุลนะครับนี่ฝากคำ
แต่ว่ามีคำถามที่ถามถึงท่านท่านผอกมลวิทย์ด้วย
นะครับ ถามว่าเอ๊ะตอนนี้ข้าวทำไมนะฮะ ใช่ค่ะ
ที่ที่จะเอาไปวางวาง ขายตาม เรื่องพื้นที่
เรื่องพื้นที่พี่เกษมเมื่อกี้ที่เราคุยกัน

คือในเรื่องการการที่ให้ชาวนาสุพรรณเนี่ยปลูกปลูกข้าวนะครับ
ณปัจจุบันนี้คือข้าวมาหลากหลายสายพันธุ์นะครับครับค่ะ

ในเขตนี้ควรจะปลูกข้าวพันนี้พันนี้
เพื่อจะได้มีตลาดรองรับในการซื้อ
ไม่ใช่ว่าท่านผลิตพันธุ์ข้าวมาหลากหลายสายพันธุ
เมื่อผลิตแล้วปลูกไปแล้วนะครับ

ผมคิดว่าไอ้เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่กรมวิชาการข้าวผลิตออกมาเนี่ย
มันสมควรไหมที่จะผลิตต่อไปครับ
ควรตระหนักให้ดีว่าไม่สมควรแล้ว

ปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า หรือว่าหอมปทุม
หรือว่าข้าวขาวที่ตลาดต้อง ครับ

และอีกเมื่อสักครู่นี้ที่สะท้อนมาอีกนิดนึงก็คือ
ถ้าตอนนี้เปิดพื้นที่ให้ขายข้าวโดยตรง
แต่ว่าข้าวยังชื้นอยู่เลย

ต้องตากให้ได้ความชื้นที่เขากำหนดไว้

แล้วก็จะไม่ไม่ไม่มีการเสียหาย

เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่คือฝากคำถามไปถึงว่า
หลังจากนี้เราจะประสานกับใครยังไงได้ต่อ

เรื่องของความต้องการของตลาดนั่นเองนะคะ
ว่าตอนนี้ต้องการเรื่องอะไรมากน้อยขนาดไหน

รวมถึงผู้นำชุมชนเองก็เห็นด้วยนะ

นี่ฝากไว้ด้วยท่านรองท่านรองผู้จัดการ

ถ้าเรื่องของการเปิดสถานที่ขาย

เรื่องของโครงการจำนำยุ้งฉางเนี่ยนะครับ

เพื่อให้เราเอา ผลผลิตของเรา ครับ

เนี่ยแหละฮะมีเท่า นี้ครับ มัน มาตรการอยู่แล้ว

ถ้า ถ้าเปรียบเทียบคือ
ที่คุณสืบสกุลกับคุณอาริยาลงไปเนี่ยนะคะ

ข้าวก็จะทยอยออกมา

ผมเปิดวันที่ห้าเป็นวันแรก

ขยายไปจนถึงธันวามกราก็ก็จะทำ คือไม่มีปัญหาเรื่องของการขยายเวลา

ใช่ฮะตอนนี้เนี่ยวางขายได้อยู่แล้ว

สามารถมาได้ทันทีเลย ประสานเข้ามาที่อตกแล้วก็มาวางขายกันเลย
ที่นายกระวีคุยกับเราตั้งแต่วันจันทร์จำได้ไหมที่ฉันถามว่า
การที่เอาไปขายไม่ว่าจะเป็นที่ปั๊มน้ำมันของเอกชน
สถานที่ใดก็แล้วแต่มันตรงกับการแก้ปัญหาไหม
นายกบอกว่าได้เราช่วยกันฉุกเฉินได้
แต่แบบนี้ยาวมันต้องวางโครงสร้างจะทำแบบไหนไม่มีปัญหาอีกระหว่างทาง
คำถามคือว่าตอนนี้มีคนถามนายกระวีไหมว่า
พี่เราก็อยากจะขายเหมือนกันจะของที่เอกชนหรือของที่หน่วยงานรัฐก็แล้ว
แต่แต่มันเกี่ยวไล่กันนี่คะ
มันไม่ใช่ว่าทุกคนมีข้าวที่อยากจะเอาไปขายเองตอนนี้ทั้งหมดทุกคนนี่
ต้อง เข้าใจ นะต้องเข้าใจนะว่าข้าวที่แปรรูปมาเป็นข้าวสารนะต้องเป็นข้าวเก่าสงสัย อะไร
ข้าวที่เกี่ยวปีนี้มันยังแปรรูปไม่ได้
เพราะฉะนั้นมาตรการนี้แม้แม้ดี
แต่ว่าจริงตัวเจ้าของข้าวคือชาวนาจริง ไม่ได้เอามาขายหรอกครับ
เพราะข้าวเปลือกไม่ได้อยู่ในมือชาวนา
ข้าวเปลือกที่อยู่ในมือชาวนาที่สีขายได้อย่างนี้ได้
ก็อาจจะอยู่ในส่วนหนึ่งคือในรูปของของสหกรณ์
ซึ่งสหกรณ์ทั่วประเทศที่เก็บไว้เนี่ย
ผมมองว่าไม่ถึงล้านตัน
ยุ้งฉางที่มีสหกรณ์และที่จะแปรรูปเอามาให้กับเกษตรกรไปขาย
ซึ่งอันนี้โอเคแล้วกลุ่มเกษตรกรเป็นกลุ่มตรง
ที่ระหว่างที่ชาวนาเขาตั้งขึ้นมาหรือว่าเกษตรกรตั้งขึ้นมา
แล้วก็มารวบรวมกันไว้อย่างนี้
แต่ว่าโดยทั่วไปนะปัจจุบันนี้ วิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ย
ส่วนใหญ่จะไม่มีข้าวขาวเก็บไว้
เพราะไม่มีทุนเก็บไม่มียุ้งฉางเก็บ
เพราะฉะนั้นก็จะทำในกลุ่มเล็ก
ถ้าขายอย่างนี้ โอกาสดีอีกหน่อยก็คือ
กลุ่มเกษตรกรที่อยากจะขายเพื่อให้ต่อเนื่อง
ก็ไปซื้อจากโรงสีมาแพ็คครับ

ถ้าที่ฉันถามแบบนี้ถ้าที่ฉันถามผิดบอกนะคะ
เพราะว่าดิฉันคนกินไม่รู้กระบวนการที่ละเอียดนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าอ้าวตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นออตกพื้นที่เอกชน
หรืออะไรก็แล้วแต่ช่วยชาวนาเนี่ย

หรือว่าเกี่ยวก่อนหน้านี้เล็กน้อยเนี่ยไม่ใช่

แต่คนที่รอเกี่ยวอยู่ตอนนี้หรือกำลังได้รับผลกระทบอยู่ระหว่างนี้เนี่ย

อันนี้ขอจบแค่นี้แต่ว่าที่ท่านทำถูกต้องแล้วนะคะ
ผมผมผม ขออธิบาย เพิ่มเติมนิดหนึ่งอ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
อาจจะเป็น จากประสบการณ์จริงที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ตั้งแต่วันที่ห้ามาถึงนี้เนี่ย อ่า
เรามีแม้กระทั่งโรงสีเล็กเนี่ย

แต่ผมดูเป็นจากประสบการณ์ที่ชาวนาสอนให้ผมดู หยิบข้าวขึ้นมาดูเนี่ยถ้าเม็ดเขียวๆเนี่ยนั่นคือ
ทุกคนที่ไปซื้อเนี่ยประชาชนน่ารักมาก
บอกว่าพอรู้ว่ามีเรื่องของการช่วยชาวนาก็

บอกได้ข่าวทราบข่าวบอกลูกว่า

ลูกถามไปทำไมจะไปซื้อข้าวช่วยชาวนา

แกบอกป้าไม่ได้กินหรอกป้าเอาไปแจกเพื่อนในหมู่บ้าน

ปีใหม่ที่จะถึงของขวัญของฝาก

เอาเข้ากล้องเข้ากล้องใหม่

ไปดูกันที่อตกตอนนี้ก็จะเห็นจริง ๆ เลยว่า

แล้วอย่างที่ผมบอกบางคนเนี่ยมาสีมาขาย

ต้องกลับไปสี ขอเวลาอีกสองวัน

ขายดีแล้วทำไมไม่ขายต่อบอกไปสีข้าวก่อน

ผลข้าวใหม่นะครับถ้าข้าว
เก็บไม่ถึง อบแห้งแล้ว

สีแล้วเอามาบริโภคจะแฉะ

ผู้บริโภคก็เขาเรียกข้าวนิ่ม
เข้าแฉะเลยแหละเพราะฉะนั้น

ตามภูมิปัญญาของชาวนา

อาจจะมีเครื่องอบเครื่อง ทำที่

แล้วก็หุงแล้วไม่แฉะ

แต่ถ้าถามว่าออตกไม่ควรจะทำตอนนี้เลยหรือเปล่า

คือผมผมอยากเพิ่มเติม

ผมฝากไปทางนายกด้วยเถอะทางนายกสมาคม

ทำยังไงจะให้ความรู้กับชาวนาได้

ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยอย่างข้าวก้อนเนี้ย

ข้าวเขียวที่นายกบอกนี่แหละ
เกี่ยวมาทำเป็นข้าวเขียวน้ำนม
แทนที่จะขายราคาปกติกลายเป็นกิโลละร้อยห้าสิบภายใต้น้ำ
กรรมภายใต้สิทธิบัตรที่เกษตรกรบางกลุ่มเขา คิด ขึ้นมา เพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าเอ่อผมจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือเพิ่มมูลค่าเหรอความหมายของ ผออ่า ค่ะข้าว ที่เขียวเขียวอยู่นิด หน่อยเนี่ยค่ะค่ะ
ถ้าผ่านกระบวนการในการสีที่ดีขึ้นเนี่ย

คุณภาพข้าวดีกว่าข้าวที่สุกแก่อีกครับด้วยซ้ำไป
นี่คือสิ่งที่ผู้บริโภคก็ไม่รู้
ทำยังไงให้ผู้บริโภคก็รู้
เกษตรกรเนี่ยแทนที่จะผลิตในเชิงปริมาณ

ผลิตเองขายเองไม่ต้องหาโรงสีก็ได้
ไม่ต้องหาคนกลางก็ได้ก็ จะทำให้ราคาดี อา

เรามีข้าวขายตั้งแต่กิโลละยี่สิบบาทไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ผลิตในเชิงคุณภาพอย่าไปผลิต ในเชิงปริมาณค่ะ ค่ะ
ทกศค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่มีตัวแทนชาวนา
ตั้งคำถามนายกความหมายคืออะไรว่า

แต่ว่าความหมายคือมันมันมีความกังวลอยู่ว่า
จะมาถึงชาวนาเต็มเม็ดเต็มหน่วย
หรือตามนโยบายที่ให้ตัวเลขไว้

แล้วข้าวก็ไม่อยู่ในมือเขาแล้ว
แล้วเขาจะเข้าร่วมโครงการจำนำยุ้งฉางยังไง

ส่วนใหญ่จะเกี่ยวเมื่อก่อนตุลา
เพื่อไม่ให้ข้าวจมน้ำ
เพราะฉะนั้นรอบการผิดของในเขต

เขาจะเริ่มเพาะปลูกในช่วงเดือนพฤษภามิถุนา
เพื่อจะให้มาเกี่ยวในช่วงต้นกัญญา

ผมฟังเมื่อสักครู่นี้เขาอยู่สุพรรณบุรี
เขาจะเริ่มทำใหม่แล้วหลังจากน้ำลด
เพราะฉะนั้น ถ้า เกษตรชาวนาที่เกรงว่า

ถ้าเกี่ยวรอบถ้าปลูกรอบใหม่เนี่ย

เพราะว่านี่คือการจำนำช่วยเหลือข้าวนาปี

นายกถ้าสมมุติเราจะถามเพื่อให้ครอบคลุมชาวนาทั้งหมดที่จะได้สิทธิ์นี้นะคะ
เราต้องถามแจกแจงว่าชาวนามีลักษณะแตกต่างกันแบบไหน
ไม่มียุ้งฉางเกี่ยวไปแล้วกำลังจะเกี่ยวใหม่
คือเราต้องแบ่งอันไหนถามนายกถามทีละกลุ่มเลย

ก็กรณีไม่มียุ้งฉางจะทำยังไงบ้าง

ไม่มียุ้งฉางก่อนไม่มียุ้งฉางค่ะ
คือตรงนี้ผมคิดว่าในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตของชาวนาตรงนี้นั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเราสังคมต้องตั้งสติดีๆนะครับ

เพราะทุกคนมีน้ำใจอยากไปช่วยหมดเลย
วิธีการที่รัฐบาลเองแล้วก็ผ่านทางธกสเนี่ย
เราพยายามที่จะเข้าไปช่วยนะครับ
ในระยะเวลาเฉพาะหน้าเร่งด่วนแล้วระยะกลางระยะยาวนั้นเนี่ย
มันค่อยๆต้องค่อยๆทำหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการทำโครงการตรงนี้นั้นเนี่ย
จะมีสองช่องทางสองทางเลือกนะครับ
คือคนที่มีความพร้อมมียุ้งฉางเนี่ย

แต่คนที่ยังไม่มียุ้งฉางนั้นเนี่ย
รัฐก็ให้ทางเลือกก็คือการให้เงินชดเชย
ในการเก็บเกี่ยวแล้วก็ไปทำคุณภาพ สองพัน บาทนะครับ
ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งต้องการส่งสัญญาณว่า
ข้าวต้องมีคุณภาพราคาก็จะตามมา
นั่นคือเป็นองค์ความรู้ที่เราอยากให้เกิดขึ้นในระยะยาวขึ้นมานะครับค่ะ
ส่วนตรงนี้ผมคิดว่ามันมีรายละเอียดหลายๆอย่าง

มันเป็นความจริงบางอย่างซึ่งการไปการให้ความช่วยเหลือเนี่ย
ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
และผมเชื่อว่าการเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ย
เรื่องราคาข้าวของชาวนานี้เนี่ย
ต้องตั้งสติดีๆแล้วต้องมองไปเรื่องของความยั่งยืน
อยากให้ทุกคนได้นึกถึงพระองค์ท่าน
ว่าจะทำอย่างไรใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
เข้ามาช่วย การเข้าไปขายเป็นรายคนหลากหลายหมดนะครับ
ทุกคนอยากอยากช่วยนะซื้อไปไม่ทานก็ซื้อ
ต่อไปถ้าไม่มีแรงตรงนี้แล้วเนี่ย

เข้าใจค่ะที่ที่นายกถามเนี่ยมันจะไปเข้ากรณีได้
ค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพใช่ไหม

สิบไร่ อ่า ถูกป่ะคะตัวเลขเดียวกันใช่ไหม
คนละสิบไร่แต่ว่ามันมีค่าฝาก

ทีนี้ในกรณีที่อยากจะถามว่าถ้าไม่มียุ้งฉางเนี่ย อ่า
ในกลุ่มเมื่อชาวนาเขารวมกลุ่มกัน
เพื่อที่จะไปเช่าโกดัง

เพราะว่าถือว่ามันก็เหมือนยุ้งฉางของเขา

หรือว่าของไปฝากสหกรณ์
ซึ่งอันนี้คำตอบ อันนี้ อันนี้อันนี้ผมคิดว่าที่บอกว่าก็ต้องไปดูว่า กรณีนะตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งท่านท่านท่านนายกพูดเนี่ยการเก็บมันมีวิธีการเก็บ ไม่มียุ้งฉาง อืม
จะเก็บอย่างไรที่ให้ได้มีคุณภาพ
มันบริโภคไม่ได้มันข้าวแฉะอย่างดีก็ไปทำข้าวต้ม

ฉะนั้นถ้ามีระยะเวลาการเก็บก็ต้องมียุ้งที่ดี

ก็ต้องไปดูว่าตรงไหนจะเก็บได้ดีแล้วเราก็มาดูกัน
เรียนขอต่อจิ๊กซอแบบนี้นะคะคือที่ชาวนากังวลเอา
กรณีชนะไม่มียุ้งฉางก่อนคำคำตอบก็คือไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์
แต่ว่า สองพัน ต่อตันใช่ไหมแล้วก็ บ้านหนึ่งไม่เกินสิบไร่ถูกไหม ใช่

ซึ่งแล้วนายกก็มาต่อจิ๊กซอด้วยว่าเนี่ยมันมีการรวมกลุ่มกันลักษณะของสหกรณ์
วิสาหกิจชุมชนหรือแม้กระทั่งกลุ่มก็แล้วแต่
ก็เลยมาต่อภาพต่อมาที่ท่านรองบอกดิฉันเข้าใจถูกไหม
ท่านรองกำลังจะบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ตัวตัดสินตัวตัดสินคือคุณภาพ

ซึ่งอันนี้แหละที่เราคาราคาซังกันอยู่ช่วงแรก
ที่บอกว่าต้องคุยกันในทางปฏิบัติ

แปลว่าตัวตัดสินไม่ใช่สิทธิ์เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มหรือรายบุคคลอยู่ที่คุณภาพ
อันนี้เลยนะคะกลับไปคุณภาพปุ๊บนายกยังกังวลอยู่ไหมถ้าธกสบอกต้องดูคุณภาพ
ไม่กังวลเพียงแต่ว่าจะต้องมีข้อสัญญาตกลงกันเมื่อ กลุ่มชาวนาสักร้อยสองร้อยคนก็แล้วแต่
เอาข้าวของเขาน่ะไปรวมกระรวมกัน แล้วก็ไปอาจจะไปเช่ากระดัง จัดเก็บอ่าค่ะ
ก็ใช้เงินที่รัฐบาลเขาให้มาเนี่ยพันห้าเนี่ยเป็น เป็นค่าเช่าโกดัง ค่ะ
ถ้าเสียหายกลุ่มต้องรับผิดชอบ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราก็คุยกันอยู่เหมือนกันว่า อ่า
ที่รัฐไม่อยากจะให้ไปเช่าโกรังโรงสีกลัวข้าวหายข้าวเสีย ข้าวเน่า ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้จริงเนี่ยเจ้าของข้าวต้องรับผิดชอบถ้าเกิดว่าไปฝากโรงศรี

ต้องเต็มใจดิครับกลุ่มคือถ้ากลุ่มไม่เต็มใจก็เขาก็ไม่เข้าโครงการนี้
ถ้ากลุ่มไหนเขาเต็มใจน่าจะให้สิทธิ์เขา
ซึ่งคำตอบที่ท่านรองบอกไปคำอธิบายที่บอกไปเนี่ย
รวมอยู่ในกรณีชาวนาที่เกี่ยวข้าวไปแล้วด้วยป่ะคะ?
ไม่มีข้าวมันก็จำนำไม่ได้หมายถึงว่าเกี่ยวข้าวแล้วขายไปแล้ว
แต่เกี่ยวข้าวแล้วถ้าเขายังตากแห้งไว้
ต้องชัดเจนนะว่าตากแห้งไว้จริงไม่ใช่ขายไปแล้ว
แล้วไปขอให้โรงศรีเข้ามาฝาก
แล้วชาวนากรณีที่เกี่ยวข้าวไปแล้วไม่มีข้าวอยู่ในมือก็คือตัดทิ้งถูกไหม

ไม่มีปัญหาไม่มีคำถามถามใช่ไหมคะ
เพราะว่าใช่เพราะว่านี่มันเป็นโครงการข้าวนาปี
ข้าวนาปีที่เราก็บอกแล้วว่าเราจะเริ่มเก็บเกี่ยวจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปใช่ไหมฮะ
ทีนี้ตั้งแต่ช่วงที่เขาเกี่ยวมาเดือนกันยาเนี่ย

แต่ว่าเท่าที่ท่านรองบอกไว้เนี่ยคือประมาณวันที่ยี่สิบน่าจะพร้อม ครับ

เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของการซักซ้อม
พูดให้เข้าใจก็คือซักซ้อมให้เข้าใจว่าวิธีปฏิบัติจะเป็นแบบไหน
ตอบคำถามชาวนาอย่างไรประมาณวันที่ยี่สิบไม่น่าเกิน
ทีนี้เหลือท่านละประมาณหนึ่งนาทีไม่เต็มนะคะ

ตอนนี้มีอะไรที่ข้อมูลอยากจะบอกชาวนาผ่านทางไทยรัฐทีวีบ้างคะผอ.
สิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากฝากถึงชาวนา
การผลิตเชิงคุณภาพเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับชาวนามากที่สุด
ถ้าหากเราผลิตในเชิงปริมาณก็จะเห็นอยู่

และอย่างเที่ยวนี้รัฐบาลเองก็มีเจตนาชัดเจนอย่างเรื่องเรื่องยุ้งฉางก็เหมือนกัน
รัฐบาลเองก็มีเจตนาชัดเจนที่จะช่วยเหลือชาวนา
เพื่อชาวนาที่มียุ้งฉางคุณก็ได้ค่าฝากเก็บไป
แต่ถ้าไม่มียุ้งฉางแล้วไปเช่าโกดังเก็บ
ก็กลายเป็นไปช่วยนายทุนซะอีกใช่ไหมครับ
แล้วก็อยากจะฝากว่าการผลิตเชิงคุณภาพเนี่ยสามารถทำราคาได้

ที่อตกเนี่ยตอนนี้จำหน่ายกันอยู่ตั้งแต่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ไปจนถึง ร้อยห้าสิบ
ถ้าคุณภาพดีเข้ากล้องข้าวใหม่ข้าวหอมมะลิกล้องใหม่
หรือแม้กระทั่งข้าวเขียวที่พูดถึงกันเมื่อกี้
มาแปรรูปกลายเป็นข้าวเขียวน้ำนม
ซึ่งกลายเป็นว่าข้าวกลายเป็นข้าวที่หอมมาก
และคุณภาพดีสามารถดูแลสุขภาพได้
คุณภาพดีกว่าข้าวสุกด้วยซ้ำไป
นี่คือสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากให้เกษตรกรมาจัดจำหน่ายกัน
มาเรียนรู้กัน มา แลกเปลี่ยนความรู้ค่ะอ ตกมี ขายแล้ว
อตกเปิดพื้นที่ให้ให้เกษตรกรจากทั่วประเทศสามารถนำเข้ามา
แล้วก็ท่านมาติดต่อโดยตรง ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ค่ะ

ครับผมคิดว่าในช่วงเวลานี้นั้นเนี่ย เอ่อเป็นช่วงเวลาที่ ผมคิดว่าไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อน
คือคนในสังคมเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือชาวนา
แล้วก็ผมเชื่อว่าข้าวช่วงนี้เนี่ยฝนตกก็มีความชื้นเนี่ย
ความชื้นที่เราเห็นนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นความชื้นที่ปนมาด้วย
คราบน้ำตาของชาวนาขนาดไหน ค่ะ
คนในสังคมจึงเข้ามาช่วยเหลือกัน ค่ะ
แต่ผมคิดว่าการที่จะทำให้ยั่งยืนไปยาวไปกว่านั้นเนี่ย
มันเหมือนกับปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ก็คือชาวนาตัวเล็กๆเนี่ยจะถูกปลาใหญ่กินได้
แต่ถ้าชาวนารวมตัวกันเนี่ย ปลาเล็กรวมมาเป็นฝูง ค่ะ
แล้วทำรูปร่างรูปทรงเป็นปลาเป็นเหมือนปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ก็จะไม่กล้าเข้ามากิน
และถ้ามีปลาตัวเล็กที่มีความปลาดเปรียวเป็นหัวขบวน
คือทำเรื่องคุณภาพข้าวจริง
ปลาตัวใหญ่ที่ปราดเปลืองที่จะหวังกินมาฮุบก็จะกินไม่ได้
นั่นคือการใช้กลไกของการรวมตัวกันเป็นชุมชนเป็นสากร
แล้วก็มาทำการแปรรูปแล้วเพื่อเพิ่มมูลค่า
ผลผลิตขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าระยะยาวนั้นเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาได้
ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกรเองต้องเข้าใจเรื่องนี้
แล้วก็นำแนวคิดของพระองค์ท่านเนี่ยเข้ามาแล้วรวมตัวกันแล้วก็ทำ
อย่าขายกระจัดกระจาย ณเวลานี้นะครับ ค่ะ
ที่ กำหนดนโยบายเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแม้จะช้าไปบ้าง
ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือตามที่เราได้นำเสนอรัฐบาลไปตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา ค่ะ ค่ะ
และตามที่ชาวนาสุพรรณพูดถึงว่า
รัฐบาลหรือว่ากำหนดพันธุ์ข้าวเยอะแยะทำไมไม่ปลูกข้าวที่มีคุณภาพ
ผมมองว่านาแปลงใหญ่ตามมาตรการรัฐบาลนี้ในอนาคตแต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ดี
แต่ในปี หกสิบ รัฐยืนยันแล้วว่า จะทำตลาดนำการผลิต
ซึ่งผมก็ฝากทาง พี่น้องชาวนานะว่าให้ร่วมโครงการนาแปลงใหญ่เยอะๆนะครับ
ถ้าร่วมกันใหญ่มันก็จะเข้าแบบที่ท่านรองได้พูดถึงรวมกลุ่มกัน
กำหนดการผิดกำหนดโดยที่ทำข้อตกลงเรื่องตลาดนำการผิดให้ชัด
ซึ่งฝากรัฐบาลเรื่องตลาดนำการผิด

ขอให้ทำให้ชัดเจนในปี หกสิบ นี้ครับ อื

สำหรับระยะกลางและยาวค่ะ
ที่เราคุยกันเร่งเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มัน

เพราะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้ต้องช่วยกันค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สามารถรวบรวมข้อมูล
แล้วก็อาจจะเป็นคำถามคาใจได้พอสมควรนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ซึ่งแปลว่ายังมีอีกเป็นกองนะคะคุณทัศนัยคำถาม
ถูกต้องครับแต่ว่าเรายังเจออีกสองวันนะครับ
กับสุขติดตามกันต่อว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไร
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ